สำหรับนักตบหน้าใหม่แต่ไม่ได้เป็นการตบคนนะ
ตบลูกยาง นักวอลเลย์บอลชายค่ะ อ่า ครับ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าคนนี้เนี่ยเขามีความฝ่ายฝันว่าอยากจะเป็นนักวอลเล่มืออาชีพ
ไฟฟันมาตั้งแต่เด็กจนวันนี้ ทำได้แล้วคุณรัศมีแขนะคะ นี่
อ่า วันนี้เขาประกาศเปิดตัวเลยนะคะเข้าสังกัดสโมสรไดมอนด์ฟู้ดค่ะ
วอลเลย์บอลมาตั้งแต่อายุ สิบสอง แล้วคือเล่นมาตั้งแต่ก่อนเข้าวงการอีก แล้วมันก็เป็นความใฝ่ฝันของเขาเลยเป็นความฝันวัยเด็กว่าอยากจะเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลชาย เขามักจะไปร่วมฝึกซ้อมในแคมป์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอยู่บ่อยๆนะคะ ครับ อืมครับนี่อันนี้ตอนที่ซ้อมวอลเลย์บอลชายหาดเนี่ย เห็นไหมมีทร่ งมีทราย ใช ใช่ค่ะซึ่งเขาบอกว่าเขากำลังจะลงเล่นในศึกวอลเลย์บอลอาชีพรายการไทยแลนด์ลีกประเภทชาย
ดูการหน้าที่พี่อุ๋ยบอกอะ ฤดูกาลหน้าได้ลงแล้วนะ นี่นี่ตอนที่ตอนที่ไปโชว์ตัว ใช่ ผมยาวมาเลย
ลีลาการตรงการตบเขานี่โอ้โห

น้ำหนักมือนี่ฟาดเปรี้ยงอยู่นะบอกเลยดู
ตอนนั้นไปซ้อมโชว์กับทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย

นี่ ซ้อมเซต ซ้อมตบเอออุ้ยแต่วันนี้เนี่ย
แต่วันนี้จะแข่งวอเล็กบอลชาย

สวมเสื้อหมายเลขห้านะคะ
เป็นผู้เล่นทีมชายคนแรกที่สโมสรดึงมาเสริมทีมในการแข่งขันวอเล็กบอลไทยแลนด์ลีก
ฤดูการ สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ที่จะเริ่มแข่งพฤศจิกายนนี้ค่ะ
เราก็เลยต้องส่งคุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับคุณรัศมีแขซะหน่อย
เธอบอกว่าคลั่งไคล้ในกีฬาวอเล็กบอลแล้วก็ติดตามมาตั้งแต่เด็ก
แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีโอกาสได้ไปฝึกกับทีมชาติวอเล็กบอลหญิงอยู่บ่อยด้วย
ปีที่แล้วเนี่ยมันมีแมทอำลาเจ็ดเซียนใช่ไหมคะ

สร้างความฮือฮาแล้วก็สร้างสีสันในการแข่งขันเยอะมากเลย
เพราะตอนนั้นเนี่ยคุณรัศมีแขแต่งกายเป็นเฟการายตำนานนักวอเล็กบอลหญิง
ทีมชาติบราซิลดีกรีเหรียญทองโอลิมปิก สองพันสิบสอง เหรียญเงินโอลิมปิก สองพันยี่
แล้วก็เนี่ย ภาพนี้แหละเหมือนไหมล่ะเหมือน ก็คือภาพนี้นี่แหละ
เหมือนเลย แต่ เหมือนจริง เขาบอกฟอร์มการเล่นดุดัน
ใช่แต่ว่าเรื่องความฝีมือเนี่ยวันนั้นคนเห็นแล้วแบบเล่นเป็นจริงเล่นเก่งจริงเนี่ย
ฟอร์มเข้าตาเลยอะค่ะเข้าตาหลายคนก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นในการถูกทาบทามให้เข้าร่วมทีมชาตินี่แหละ
คุณรัศมีแคร์บอกว่าใครที่มองว่าเธอเป็นดาราแล้วจะมาเล่นขำๆในวงการนี้
ขอบอกเลยว่าคิดใหม่จ้ะเธอเนี่ยเท่าเทียมกับนักกีฬาคนอื่น
เพราะกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ไม่ใช่เพราะว่าชื่อรัศมีแขก็เลยได้เข้ามาอยู่
เสื้อตำแหน่งหมายเลขห้านะ เธอผ่านการคัดเลือกจากโค้ชในการวางตัวเล่นตามความสามารถ
เธอจริงจังแบ่งเวลางานในวงการบันเทิงจัดตารางชีวิตเพื่อซ้อมร่วมกับทีม
บอกสามีก็เข้าใจแล้วก็สนับสนุนด้วย
ก็เลยขอฝากตัวเอาไว้ในอ้อมใจของพี่น้องคนไทยทุกคนด้วยนะคะ
ก็ฝากด้วยนะฮะสำหรับวอเล็กบอลไทยแลนด์ลีกปีนี้นะฮะ

ก็ฝากทุกคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะฮะ
ส่วนข้อมูลทางด้านกายภาพเอามาดูกันหน่อย
คุณรัศมีแขเนี่ยเปิดตัวใส่เสื้อเบอร์ห้าใช่ไหม

คุณรัศมีแขเกิด ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองห้าสองเก้า อายุเนี่ยสามสิบหกปีแล้ว
ส่วนสูง ร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตรค่ะ ถนัดขวา สูงนะ
เพราะเป็นตำแหน่งที่เธอถนัดแต่ตอนนี้ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะได้ลงตำแหน่งไหน ครับ
ก็เดี๋ยวต้องรอดูเริ่มซ้อมหนึ่งตุลาคมนี้นะคะ
แล้วเวลาทีมสาวไทยไปแข่งขันที่ต่างประเทศ
เราจะเห็นเสมอเลยเวลาถ่ายทอดสด
มันจะต้องมีกล้องที่แพนไปหาคุณรัศมีแขค่ะ
นี่เขากองเชียร์แบบแฟนตัวยงติดขอบสนาม
ไปทุกแมทจริงแล้วไม่ได้ไปตัวเปล่านะคะ ครับ
ครกเอยสากเอยปลาร้ามะละกอแหมไปกันแบบถึงเครื่องจริง
ช่องยูทูปก็มีลงให้ติดตามคือจริงจังสุดแล้วอะค่ะ
กระเป๋าใบใหญ่แยกไปถึงกระเป๋าเลยสำหรับสิ่งเหล่านี้โดยเฉพาะ
ซึ่งความสนิทสนมระหว่างทีมชาติ
สาวไทยวอเล็กบอลกับคุณรัศมีแขก็คือสนิทสนมกันมาก
ไอจีก็จะเห็นเลยว่ามีรูปถ่ายด้วยกันอยู่เยอะแยะนะคะ

ปลุกกระแสวอเล็กบอลก็มีอยู่
เป็นอดีตนักวอเล็กบอลทีมชาติไทยนะครับ
นักวอเล็กบอลหญิงนะฮะนี่กัปตันกิฟต์นะฮะ
บรรดาเจ็ดเซียนเขาว่ายังไงลองฟังหน่อยนะฮะ
ก็รู้สึกดีใจที่ที่แบบ ด้วยความที่เรารู้ว่าเขาชอบเขารักอยู่แล้ว
เขาปกติเขาจะหาสนามเล่นอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
แต่การแข่งเป็นอาชีพเนี่ยมันก็จะแตกต่าง
จริงต้องขอบคุณเขานะเขามาเป็นคนสร้างสีสันในวงการวอเล็กบอลอีกหนึ่งคน
แล้วก็จะรอเชียร์แล้วก็ติดตามในการเล่นอาชีพครั้งแรกของเขาค่ะ
ที่เห็นคนเยอะนี่วันนี้นี่เป็นร้านของคุณกิฟต์กับคุณหน่องนะฮะ
แฟนคลับมาร่วมเชียร์วอเล็กบอลหญิงชิงแชมป์โลกวันนี้ด้วยนะครับ
ที่สาวไทยของเราเนี่ย ไปเล่นใน รอบสุดท้ายอยู่นะครับ
ซึ่งวันนี้เราชนะเกาหลีใต้ ไปสามต่อศูนย์เซตนะครับท่านผู้ชมครับ
ทีมสาวไทยอันดับสิบสี่ของโลกเจอกับเกาหลีใต้ทีมอันดับยี่สิบห้าของโลก
นักตบลูกยางสาวไทยชนะไปสามต่อศูนย์เซต ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ยี่สิบห้าต่อสิบห้าและยี่สิบห้าต่อสิบสี่นะครับ
เราเก็บเพิ่มเป็น แปด คะแนนการันตีอันดับ หนึ่ง ใน สี่ ของกลุ่ม บี ติดอันดับแน่ๆ
จะได้ผ่านเข้าสู่รอบสองต่อไปเรียบร้อยแน่นอนแล้วนะครับ
แม้จะยังมีแมทแข่งเหลืออยู่นะครับ
นัดสุดท้ายรอบแรกกลุ่มบีทีมชาติไทยจะพบกับโดมินิกันอันดับแปดของโลกนะฮะ
เสาร์หนึ่งตุลาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยนะครับ
วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนี่นะฮะ